สำหรับผู้หญิงในประเทศที่มีผู้ที่นับถือศาสนาอิสลาม
เป็นจำนวนมากอย่างปากีสถานนะครับ
การที่จะเริ่มธุรกิจของตัวเองไม่ใช่เรื่องง่าย
ด้วยข้อจำกัดทางสังคมหลายอย่าง
แต่ว่าเทคโนโลยีสมัยใหม่อย่างอินเทอร์เน็ต
ก็ทำให้การเป็นเจ้าของธุรกิจของผู้หญิงปากีสถาน
ไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปนะครับ
ทำให้พวกเธอมีรายได้เลี้ยงตัวเอง
แล้วก็สร้างงานให้กับผู้หญิงคนอื่น
โดยเฉพาะผู้หญิงสูงอายุครับ
นนครการาจีของปากีสถาน
คนงานต่างรีบผลิตเค้กให้ทันออเดอร์

ทางด้านนักออกแบบก็กำลังโพสต์รูปเค้ก
แบบใหม่ๆลงในเว็บไซต์
กิจการร้านขยายตัวอย่างรวดเร็ว

นับตั้งแต่วาซีมทำเค้กขายเล่น

แต่ก็อยากทำในสิ่งที่ตัวเองถนัด

เธอเล่าว่าเมื่อก่อนนี้ทำเองทุกอย่าง
ได้รับออเดอร์ประมาณสัปดาห์ละสี่ก้อน

คืออารมณ์ที่ผู้คนต้องการสื่อสารออกมา

ปัจจุบันร้านของเธอเป็นที่รู้จัก

คนทั่วไปและเหล่าคนดังต่างเป็นลูกค้าของเธอ
ปัจจุบันมีโรงงานทำเค้กมีหน้าร้าน
และมีโครงการจะเปิดเพิ่มอีกหนึ่งแห่งในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้า
ที่ยังไม่เป็นที่แพร่หลายมากนักในปากีสถาน
ตอนนี้มีชาวปากีสถานจำนวนหนึ่งหันมาเริ่มต้นทำธุรกิจของตัวเอง
จำนวนผู้ใช้งานอินเตอร์เน็ตที่เพิ่มขึ้นในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา
ธุรกิจใหม่หันมาเปิดร้านทางอินเตอร์เน็ตและเห็นศักยภาพของตลาดนี้
ผู้หญิงปากีสถานเองก็เป็นฝ่ายที่ได้รับประโยชน์จากความเปลี่ยนแปลงนี้
ซึ่งเป็นการสร้างโอกาสในการเริ่มธุรกิจโดยไม่ต้องรับแรงกดดันจากสังคมที่พวกเขาอยู่
บอกว่าเว็บไซต์นี้เป็นตลาดสำหรับผู้หญิงเป็นที่รองรับสินค้าของแม่บ้าน
ที่ชอบทำอาหารทำขนมหรือทำงานฝีมือออกมาขาย
พวกเธอสามารถมาลงขายสินค้าเหล่านี้โดยได้ฐานลูกค้าที่กว้างขึ้น
ตอนแรกมีสมาชิกเว็บไซต์แค่ ห้า คน ปัจจุบันมีเครือข่ายมากถึง สองหมื่นหกพัน คน และกำลังเพิ่มขึ้นทุกวัน
ด้านจีฮานอารา ประธานสมาคมซอฟต์แวร์ปากีสถานเพื่อธุรกิจกล่าวว่า
ปกติแล้วไม่ค่อยมีผู้หญิงทำธุรกิจเพราะต้องใช้เงินลงทุนมหาศาลทั้งเช่าร้านจ้างคนงาน
ไหนจะเรื่องความปลอดภัย บางครอบครัวก็ไม่อนุญาตให้ลูกสาวหรือภรรยาออกมาทำงานนอกบ้าน
กล่าวว่าปัจจุบันผู้หญิงเหล่านี้มีรายได้สามารถเลี้ยงตัวเองได้และจุนเจือครอบครัวได้
เมื่อร้านออนไลน์อยู่ตัวก็อาจจะมีทุนมาเปิดร้านจ้างคนดูแล
แต่ว่าในตอนนี้พวกเธอยังบริหารงานจากบ้าน ไม่ใช่แค่หญิงสาวแต่หมายถึงผู้หญิงสูงวัยด้วย
ปัจจุบันชาวปากีสถานเข้าถึงอินเตอร์เน็ตกันมากขึ้น
การขยายตัวที่เกิดขึ้นล้วนเป็นโอกาสสำหรับผู้หญิงชาวปากีสถาน
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน